จากการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเป็นคนบอกว่า
ไม่มีใครนำข้อมูลไปเปิดเผย
และด้วยเกียรติของตำรวจจะไม่มีใครมาชักจูงหรือชี้นำได้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการมาโดยตรง
คดีนี้ให้หมดข้อสงสัยให้เร็วที่สุดค่ะ

เราสื่อสารกันในในทุกบช.
หรือในทุกหน่วยเนี่ยเราเรามีการสื่อสาร
กันว่า อะไรที่จะเป็นประโยชน์

ผมเชื่อว่าถ้าสื่อสงสัยในพลนหนูก็คือ

ก็คงมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับกระบวนการ
แต่ผมเชื่อว่า ทงของรูปคดีเนี่ย
หรือในธงของทำคดีอย่างนี้นะครับ

ไม่มีใครเอาคอตัวเองเข้าไปอยู่ในคุก
ไม่ว่าจะชี้นำอะไรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย

ผมถูกแอสไซน์มาให้เป็นตอบแทนเนี่ย
ผมก็ไม่เอาเกียรติของผมมามาเป็นตัวว่า

ใครมาให้ข้อมูลก็ตามเนี่ยโอเคมา

แล้วผมจะสอบด้วยแล้วที่ยันอย่างนี้เอามาสอบ
แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่รับฟังได้โอเคเรารับฟัง
เพราะว่าทุกอย่างจะอยู่ในสำนวนการสอบสวนทั้งหมด

แล้วต้องไปสู้คดีกับทนายต่อ

โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พูดเพิ่มเติมเลยนะคะ
บอกว่าจะดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยข่าว

เพราะว่าตอนนี้เกิดความเสียหายจากกระแสข่าว

มีการฉกฉวยโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง
ยืนยันว่าตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
เพราะมีการตรวจสอบการทำงานของตำรวจอยู่แล้ว
ประชาชนเองก็ตรวจสอบการทำงานของตำรวจได้
สื่อต่างก็ตรวจสอบการทำงานของตำรวจได้เหมือนกันค่ะ
เวลานี้มีคนเอาข้อมูลเท็จมาเผยแพร่
อ้างอิงถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ้างอิงว่ามีคนใหญ่คนโตคนนั้นคนนี้สร้างเป็นชื่อ

ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้คนจะเผยแพร่
ถ้ากล้าเผยแพร่คิดดูให้ดีนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องเท็จแน่นอนว่ากฎหมายจะต้องดำเนินการกับท่านโดยเด็ดขาดนะครับ
บางคนฉกฉวยโอกาสกุเรื่องสร้างกระแสขึ้นมา
เพื่อให้ตัวเองอยู่ในกระแสข่าวนะ
แต่ในขณะที่ตัวเองทำอย่างนี้ตัวเองได้ชื่อเสียงนะครับ